ส่วนช่วงนี้ไปติดตามความพร้อมของทั้งสองทีมทั้งบุรีรัมยูเนเต็ดรวมไปถึง
เมืองทองยูเนเต็ดที่จะเจอกันในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกอครับ
บุรีรัมยูเนเต็ดนะครับเตรียมที่จะวางจำหน่ายชุดแข่งขันสีชมพูรอบใหม่
ในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ตามกระแสเรียกร้องครับหลังจากที่เปิดขายในรอบแรก
ต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทยจำนวน สองหมื่น ตัวหมดเกลี้ยงภายในวันเดียวครับ
และยังมียอดสั่งจองเพิ่มอีกถึง ห้าหมื่น ตัว โดยคาดว่าจะมีการวางจำหน่ายในร้านขายของที่ระลึกของสโมสรทุกสาขา
ในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ขณะที่ยอดขายเสื้อรุ่นการ สองพันสิบหก ทั้ง สาม สีเพียง สอง เดือนตอนนี้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ตัวนะครับ
คาดว่าจบฤดูการนี้จะมียอดจำหน่ายเสื้อทั้งสามสีถึง หกแสน ตัวครับซึ่งจะทำลายสถิติยอดขายเสื้อของสโมสรได้ด้วยนะครับ
ยังไงใครไม่มีก็ติดตามกันได้นะครับมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง
คุณชนะก็ได้นะครับสองสามตัวเก็บไว้นะครับ
เดี๋ยวยังไงเนี่ยจะเป็นเสื้อที่หายากในอนาคตครับ
เสื้อสีชมพูผมไม่ค่อยถนัดใส่จริง

เขาดีใจมากนะครับที่เป็นนักเตะเพียงไม่กี่คน
ที่ได้เล่นให้กับสามทีมยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยนะครับ

เช่นเดียวกับนักเตะอย่างจักรพันธ์แก้วพรมนฤพลนารมสวะแล้วก็ชิดชนกชัยเสนสุรินทร์นะครับ
ส่วนบุรีรำนั้นก็สร้างชื่อของเขาให้เป็นที่รู้จัก
นอกจากนั้นอดิศักดิ์ยังพูดถึงธีรศิลป์แดงดาด้วยอีกว่าน่าจะเข้าขากันได้ดีหลังจากที่เคยเล่นด้วยกันในนามทีมชาติมาแล้วครับ
กันหน่อยนะครับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกระหว่างบุรีรำกับเมืองทองปีนี้
แข่งขันกันครบหนึ่งร้อยปีพอดีสำหรับฟุตบอลรายการนี้นะครับ